มาดูเรื่องนี้ฮะที่สงขลาเนี่ย
วงนี้เขาตั้งวงกินเหล้ากันอยู่สามคน
ทีนี้ก็มีการท้ากันแบบแปลก

คือเขาอยากพิสูจน์ความไวของตำรวจว่า

ตำรวจจะใช้เวลานานแค่ไหนกว่าจะมาถึงจุดเกิดเหตุ

ยิงตอนร้อยยิงตอนมอง

ประมาณสิบห้านัดได้นะจริงนะ ประมาณสิบห้านัด

โอ้ยดอม นึก ว่าปั้งเดียว โอ้โ ห

บ้านหลังนี้ลักษณะเหมือนกำลังต่อเติมให้เป็นร้านค้าอยู่ครับ

ใจกลางเทศบาลนครหาดใหญ่ที่สงขลาเลย
ชาวบ้านนี่แหละโทรแจ้งตำรวจสภหาดใหญ่ครับ

มาเจอชายสามคนนั่งตั้งวงกงเล่าอยู่

ปลอกกระสุนตกเกลื่อนพื้นเลยแล้วก็มีกระเป๋าหนังคาดเอว
มีปืนเก้ามมอยู่หนึ่งกระบอกแมกกาซีนด้วยไม่ใช่นิตยสารนะคุณผู้ชมแมก
กาซีนที่ใส่กระสุนเนี่ย เป็นแมกกาซีนเปล่าสองแม็ก อ่า
แล้วก็มีกระสุนอยู่อีกหนึ่งแม็กซ์ถามชายทั้งสามคน
เอาล่ะทีนี้เกี่ยงกันละ ใครยิงอะใครยิงอะ อ้าว
ตำรวจถามใครยิงอะไม่มีใครรับเลยไม่มีใครรับเลยฮะ
ตำรวจก็เลยคุมตัวทั้งหมดไปโรงพักก่อน หลังจากโอ้โหคนนี้แอดเลยหน้าตา
หลังจากสอบสวนเนี่ยนายเสรีอายุสี่สิบเก้าปี
คนนี้เป็นเจ้าหน้าที่เทศบาลนครหาดใหญ่ฝ่ายสวนสาธารณะ
ก็ยอมรับว่าอ๋อปืนผมเองครับผมนี่แหละยิงปืนขึ้นฟ้า
สรุปไม่ใช่สิบห้านัดนะพี่น้ำแข็งยี่สิบเอ็ดนัดครับ โอ้
ส่วนเหตุผลที่ทำไปอ๋อผมเมาอะ อืม
แต่ผมไม่ได้จะยิงใครนะ ส่วนเก่งกับดำ
ก็เป็นเพื่อนกับนายเสรีนี่แหละเก่งกระดำก็อยู่ในวงเล่าเนี่ย
หลังตำรวจปล่อยตัวมาแล้วเก่งกับดำเล่าเลยบอก
ไม่ได้รู้จักกับเสรีเลยนะอ้าวแล้วทำไมไปดื่มด้วยกันอะ อืม
คือจู่ๆเนี่ยเสรีมาขอมานั่งร่วมวงเล่าด้วย เออ ครับ
เห็นว่าเป็นเจ้าหน้าที่เทศบาลไงเก่งกับดำเห็นอ๋อเสรีเหรอ
เป็นเจ้าหน้าที่เทศบาลโอเคโอเคมามาดื่มด้วยกัน
มาก็นั่งดื่มด้วยกันดื่มตั้งแต่กลางคืนจนข้ามมาอีกวัน
คุณผู้ชมฮะแล้วจู่เสรีเดินไปหยิบปืนแล้วพูดว่า
อยากทดสอบความไวของตำรวจหาดใหญ่ดูซิจะไวสักแค่ไหนกัน
จะมาเร็วจริงไหม แล้วก็เดินไปยังไม่ทัน เออ
รอเพื่อนอนุมัติเลยนะว่าให้ยิงหรือเปล่า ครับ

เหตุการณ์นี้ก็ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะคึกขนองอะไร ประมาณยี่สิบนะ
ยี่สิบ ไม่มีคนเจ็บไม่มีใครได้รับบาดเจ็บใดๆ
เขาเขาอยากทดสอบแบบว่ารูปแบบ ว่าตำรวจหาดใหญ่จะมาไวไหมอะไรแบบเนี้ยอืม
มาไวจริงมาไวมาไวมาไวจริง
นี่ดำกับเก่งยืนยันว่าตำรวจมาไวจริงครับด้านคดีเนี่ย
พี่สาวของเสรีก็เดินทางไปโรงพักเพราะว่าปืนกระบอกนั้นน่ะ
คือเสรีไปขโมยของพี่เขยมาพี่สาวบอกว่าที่เสรีทำลงไปแบบนั้น
น่าจะมาจากความเครียดหนี้สินและเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว
แล้วไหนจะเมาด้วยก็โดนข้อหาพกปืนและยิงปืนในที่สาธารณะครับ
ถูกขังเลยคุณผู้ชมไว้ดำเนินคดีต่อไปครับ